จะบอกว่าเดือดปุดไม่แพ้กับน้ำซุปที่มันเดือดในหม้อชาบัวค่ะ
แต่สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ต้นตำรับต้นเรื่องผู้ชายคนนี้ค่ะ
โพสต์เรื่องราวเขาบอกว่าเสียความรู้สึกเพิ่งเคยเจอร้านบุฟเฟ่
เจ้าของร้านขู่จะคิดเงินเพิ่มเพราะเรากินเยอะเกินไป
จนร้านไม่ได้กำไรจากเราถ้ามีความคิดแบบนี้อย่าเปิดร้านบุฟเฟ่ดีกว่าครับ
เขาไปกินแถวย่านพระรามเก้าใช่ไหม ใช่แล้วคุณคิดเห็นยังไง
คือผู้ชายคนนี้เขากินเสร็จปุ๊บเขาก็รีวิวเอาไว้โอ้โหเจ้าของร้านเห็นไปโพสต์ตอบเลย
นั่นไงเจ้าของร้านตอบกลับทันทีในบัตรดนนะคะ
บอกว่า ทานบุฟเฟ่แปลว่าทานหลากหลายไม่ใช่ทานแต่เนื้อและกุ้ง
ไม่ทานอย่างอื่นเลยแบบนี้เรียกว่าทานเนื้อและกุ้งลวก
ไม่ใช่ชาบูคุณลองทำธุรกิจแล้วหากเจอพฤติกรรมแบบนี้มาตลอด
ไม่ใช่ครั้งคราวถ้าเป็นครั้งคราวเรารับได้
แต่ทานแบบไม่จำกัดเวลาเนื้อขั้นต่ำ หกถึงสิบสอง จานจาน
ขนาดสิบสองนิ้วเราทำธุรกิจถ้าคุณคิดว่าไม่ยุติธรรมกับคุณ
และมันยุติธรรมกับเราหรือคะ ถ้ายังโพสต์ให้ร้านเสียหาย
เราขอใช้กฎหมายตัดสินแล้วนะคะ โอ้โหนี่แล้วมีคนแคปนะ
สนั่นโซเชียลทัวร์ลงทั้งบขศคุณ ลงทั้งบขสคือร้านเนี้ย ถูกต้อง
จนร้านอื่นต้องออกมาชี้แจงว่าเฮ้ยคนละสาขากันนะ อย่าเหมารวมนะ
คือร้านสุกี้ชื่อนี้ มีหลายสาขา เออ อย่าพูดชื่อนะเดี๋ยวโดนฟ้อง
ไม่ไม่ชื่อนี้ชื่อนี้ค่ะ คือทำให้คนเข้าใจว่าเฮ้ย
ก็บุฟเฟ่เรากินอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ อืมใช่ไหม เออ ชาบูอะ
ก็ชาบูบุฟเฟ่เราจะสั่งอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ มันก็เรื่องของเราป่ะ
ก็เราอยากกินแค่เนื้อกับกุ้งไม่ได้เหรอ เราจ่ายไปแล้วในราคาเหมาจ่าย

เวลาก็กำหนดไว้อันหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเราจะกินอะไรก็ได้ช่วง
เออมันกระเพาะเราไหมมันเงินเราไหมที่ไปจ่ายเนี่ย
สุดท้ายเจ้าของโพสต์ค่ะเอ้าในเมื่อทางร้านขู่บอกว่าจะใช้กฎหมายตัดสิน
เจ้าของโพสต์เอาเลยค่ะไปฟ้องที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ไปฟ้องสคบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่จบ
จากนั้นทางร้านชาบูก็เลยออกมาโพสต์ชี้แจงอีกครั้งว่า ลูกค้าที่โพสต์ต่อว่าร้านเขาเนี่ย
เป็นลูกค้าประจำมากินสามปีแล้วโอ้โหลูกค้าประจำนะ
แน่นแฟนกันดีนะ เออก็ต้องดูต้องต้องอัปเกรดให้เขาเป็นลูกค้าพรีเมียมแล้วแหละ
ถ้ากินสามปีขนาดนี้นะและบ่อยอย่างต่ำเดือนละสองครั้ง
ด้วยความชอบของลูกค้าในการทานเนื้อล้วน เออ
ทางร้านก็เลยแจ้งลูกค้าบอกว่าหากลูกค้ามาคราวหน้า
ขอขึ้นราคาบุฟเฟ่เนื้อหรือกุ้งล้วนอย่างเดียวจาก สามร้อยสี่สิบเก้า บาท
เป็นราคาห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือเพิ่มอีกสองร้อย อ้าว
โพสต์เท่านั้นแหละค่ะเท่านี้แหละค่ะ
อย่างที่คุณบอก ทัวร์ลงทั้งบขศเลย ครับครับ
ชาวเน็ตไปเขียนตำหนิในเฟซบุ๊คของเจ้าของร้านชาบูรายนี้เลยนะคะ
ข้อความโอ้โหคุณผู้ชมถ้าใครไปอ่านเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหก็แรงเหมือนกัน
เขาบอกว่าเจ้าของตลกดีนะงกจุกจิกคิดเล็กคิดน้อย
มีอีกโพสต์หนึ่งบอกว่าลูกค้ากินเยอะนั่งจับผิด

นั่งจับผิดลูกค้าแล้วบอกว่าลูกค้ากินน้อยยิ้มกำไร
นึกออกไหมลูกค้าที่กินน้อยก็กำไรไปนะคะ
อยากจะเปิดบุฟเฟ่แต่อยากได้ราคาแบบตามสั่ง
พอทัวร์ลงเท่านั้นแหละค่ะทางเพจทางร้านต้องปิดเฟซบุ๊กหนีเลยนะคะ
หนีเลยค่ะแล้วอย่างที่บอกไป
แฮชแท็กในเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะคะส่วนใหญ่ข้อความเหรอคุณ
เป็นวิธีคิดของร้านชาบูร้านนี้นะคะ
เนื่องจากร้านชาบูชื่อดังร้านนี้สาขาส่วนใหญ่เนี่ย
เป็นการซื้อเฟรนชายไปเปิดขายอีกทอดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแล้วการซื้อแฟรนชายแปลว่าแต่ละสาขาก็ต่างเจ้าของกัน นโยบายไม่เหมือนกัน
นโยบายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวเน็ตใจเย็นนิดนึงนะ
อื่นที่เป็นแฟนชายของชาบูอันนี้
รีบโพสต์เลยว่าเฮ้ยเราราคาเดิมนะคุณกินได้
ไม่เกี่ยวกับสาขานั้นนะสาขาเราอยู่ตรงนี้นะอะไร
ใช่รีบชี้แจงแล้วก็สาขาที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า

แต่อ่านคราวนี้แล้วก็หิวเหมือนกันนะ

แต่คุณต้องระวังคุณต้องถามเจ้าของร้านก่อน

กับบุฟเฟ่กินได้ทุกอย่างแหละ

เปล่า เออเราไม่ได้สั่งแค่หมูจานเดียวนี่
แต่มุมหนึ่งก็เข้าใจคนทำธุรกิจ

สั่งเป็นอาราคาร์ทอย่างเดียวไหมใช่ไหมคะ